ก็คือกรณีที่อาปุ้มไกรสอนแสงอนันต์สามีแม่พึ่งพุ่มพวง
ฟ้องหมินประมาทพี่ไก่จันจวงดวงจันทร์ค่ะที่เป็นน้องสาวของแม่พึ่งเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้เคลียร์กันได้แล้วไกลเกลี่ยกันจบแล้ว
ข้อความแบบนี้ค่ะบอกว่าตามที่ไก่ได้โพสต์ข้อความและไลฟ์สด
ทำให้พี่ปุ้มไกรสอนได้รับความเสียหายและไม่สบายใจนั้น
ตอนนี้ไก่กับพี่ปุ้มได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว
โดยไก่ได้ขออภัยต่อพี่ปุ้มและพี่ปุ้มได้ให้อภัยไก่แล้วค่ะ
ซึ่งตัวอาปุ้มไกรสอนเองเนี่ยก็ได้มีการรีโพสต์ข้อความดังกล่าวด้วยนะคะ
ปุ้มก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าทุกอย่างจบแล้วก็ลงเอยด้วยดีค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปขึ้นศาลแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันสำเร็จแล้วนะคะ
ตัวเองก็ตัดสินใจที่จะถอนฟ้องเรียบร้อยแล้วก็ให้อภัยกับพี่ไก่คู่กรณีด้วย
เพราะว่าคืออาปุ้มบอกว่าเห็นแก่ดวงวิญญาณของแม่พึ่งพุ่มพวงด้วยนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าจบด้วยดีนะคะแล้วก็จริงแล้วเป็นคนในครอบครัวนะคะ

ถูกต้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ